คุณผู้ชมดูเรื่องด้านหลังนี้ก็สะเทือนใจเหลือเกินค่ะ
พ่อกับลูกแล้วเนี่ยค่ะลูกน่ะคลั่ง
ลูกชายคนนี้ทำร้ายพ่อเอาไม้เท้าทุบจนพ่อตาย
แล้วลากร่างพ่อมาเผากลางสวนยาง
ค่ะแล้วยิ่งตอนตำรวจไปคุมตัวนะ

ครับ เอาฟื้นลูกๆเอากินได้เฮ้ย ผัวเฮ้ย

วันนี้แลนมาพอมึงคือเผาพ่อมึง

มันก็บ่พูดมันเดินเข้าในบ้านเลย
โหนี่คือพอทางภรรยาผู้ตายแม่ผู้ก่อเหตุเอาเห็น

เอาจริงเนี่ยคนเป็นเมียคือสองบทบาทไง

ของลูกที่ฆ่าพ่อแล้วก็เป็นเมียของผัวที่ตายไป
นี่ค่ะแล้วรับไม่ได้กับสิ่งที่เห็นร้องไห้แทบขาดใจ
พอเห็นศพของสามีนายหนูกันอายุหกสิบสามปีนะ
แล้วโดนลูกทำร้ายลูกลากร่างมามาเผาตรงสวนยางหลังบ้านนะคะ
สภาพคือดำเป็นตอตะโกเลยคุณผู้ชม
เนี่ยเหตุการณ์เกิดขึ้นแต่ช่วงบ่ายนะคะ
แล้วตำรวจก็ไปเคาะประตูหน้าบ้านกลางสวนยาง
ที่ทางตัวลูกชายที่เป็นผู้ก่อเหตุซ่อนตัวอยู่
แป๊บหนึ่งคุณผู้ชมมีผู้ชายคนนึงรูปร่างทวมเปิดประตูออกมา
เจ้าหน้าที่ก็เลยจับกลุ่มตัวเอาไว้เลยนะคะ
ผู้ชายคนนี้คือลูกชายชื่อว่านายพงชัยอายุสามสิบสี่ปี
เจ้าหน้าที่พยายามพยายามถามนะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
พงชัยพงชัยทำร้ายพ่อทำไมพงชัยฆ่าพ่อทำไม
แต่พงชัยก็ยังก้มหน้านิ่งไม่พูดไม่จาอะไรเลยแบบนี้ค่ะ
ทีนี้ไปถามทางภรรยาของผู้ตายนะคะ
ก็บอกว่าตัวเธอออกไปนวดตั้งแต่เช้า
ก็ปล่อยให้พงชัยลูกชายอยู่กับสามี
ก็อยู่กันสองคนพ่อลูกไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดเหตุขึ้นตอนไหน
แต่เมียก็ยอมรับนะว่าลูกฉันป่วยจิตเวท
เคยรักษาที่โรงพยาบาลในจังหวัดขอนแก่นตั้งแต่อายุยี่สิบห้าแล้ว

คือก็ขาดยาแหละเอาตรงไม่ได้กินยาขาดยามาห้าปีแล้ว
ที่ผ่านมาก็มักจะมีอาการคุ้มคลั่ง

ทีนี้แม่ทำยังไงต้องทำพิธีค่ะ
จุดทูปเก้าดอกขอขมาเจ้าที่อยู่บ่อยครั้ง
บอกอาการลูกฉันถึงจะสงบลง
ฉันไม่เคยเห็นเลยนะว่าลูกฉันจะทำร้ายพ่อ

คือเมียบอกแบบเมียคนตายบอกอย่างนี้เลย
จริงลูกฉันมันก็เช็ดขี้เช็ดเยี่ยวให้เลยนะ

แต่ไม่คิดเหมือนกันว่าทำไมถึงมาทำแบบนี้
ส่วนทางด้านตัวสามีที่ตายเนี่ยนะ

ไอ้วอคเกอร์มาช่วยพยุงเดิน
ที่ผ่านมาเนี่ยลูกชายไม่เคยเกรี้ยวกราดเลยนะ

เดี๋ยวลองฟังลองฟังภรรยาคนตายค่ะ
ซื้อกับข้าวมาทำให้ผัวกินเขาสั่งว่า

ซื้อลาบงัวมากินหน่อยนะเฮ้ย

ไม่ค่อยทะลุกันมันก็หากับข้าวอะไรให้พ่อกิน
เวลาแม่พ่อกินข้าวแล้ว
แล้วสาเหตุอะสาเหตุพอจะทราบไหม

เขาติดยาติดอะไรไหม

สงสัยยาเส้นยาเส้นแม่ไม่ได้ซื้อมา

ก็คุยกับพี่ชายของผู้ก่อเหตุบ้างนะคะ

เสกสรรเล่าให้ฟังน้องผมจริงๆเขาก็นิสัยดีเขาก็เรียนเก่งนะแต่ไอ้หลังๆอะไม่รู้เขาเป็นอะไรเหมือน
กันชอบหัวเราะคนเดียวแล้วก็เลี้ยงไก่ชนเลี้ยงไว้ตั้งหลายตัวเลยในสวนยางอะลองฟังพี่ชายของคนก่อเหตุ
มาก็มันเป็นอะไรไม่รู้ เขาเคยมีประวัติการทำ
อันนี้ครับ

ที่ว่าโกรธเกลียดพ่ออะไรอย่างนี้ครับ

มันก็มีส่วนมั้ง

จะเอาไก่ไปให้คนอื่นครับ

แล้วก็กลัวพ่อจะเอาไก่ชนไปให้คนอื่นหรือเปล่า

แต่เราก็ไปถามตำรวจนะคะตำรวจสพนกลับเนี่ย
บอกว่าเอาตัวในพงชัยที่เป็นผู้ก่อเหตุ

เมื่อวานพงชัยไม่ยอมพูดอะไรเลยใช่ไหม
แต่ว่าล่าสุดนายพงชัยยอมรับแล้วนะ

แล้วคุณสาเหตุมาจากอะไรรู้ไหม พ่อชอบบ่นผม อะไรฮะ
เออแล้วบอกแบบนี้แล้วก็เนี่ยพ่อชอบบ่นว่าไม่อยากให้ผมอยู่ด้วย
ครับ เพราะว่าอะไรถึงไม่อยากให้ผมอยู่ด้วยเพราะว่าผมชอบพูดผมชอบยิ้มคนเดียว
หัวเราะคนเดียวผมเลยทนไม่ไหวว่าพ่อมาว่าผมแบบนี้ก็เลยก่อเหตุเลยอะค่ะ
ก็นั่งเฝ้าสุมฟืนตอนที่เผาพ่อไปด้วย
คือถ้าเห็นศพของพ่อนะคุณนะ

ขาเคยถูกตัดไปช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะฮะ

คุณผู้ชมร่างถูกเผาไปแล้วสามสิบ

นายพงชัยเนี่ยนะคะฐานฆ่าบุพการี
แล้วก็เรื่องของซ่อนเร้นอำพรางศพด้วยนะคะ
ครับ ค่ะ คุณผู้ชมคะ

แล้วก็อันนี้ อันนี้ที่เจ้าหน้าที่ล่าสุด มีเพิ่มเติมนิดนึง

คุมตัวในพงชัยไปทำแผนเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับเนี่ยบรรยากาศการทำแผนนะ